ได้เวลาแล้วที่ทุกคนรอคอยกับการแจกโชคของเราในแคมเปญ
เบาแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ไปกันที่สตูดิโอแจกโชคเลยครับ
พี่นัทดื่มและส่งไปทั้งหมดกี่ฝา อ่า

ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพ
สอง เอา

คุณต้องแบบส่งฝามาชิงโชคกับเราด้วย

ฝาคันโซคูณสองก็เยอะเหมือนกันนะ

ส่วน ฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่า ส่วน

แต่ถ้าให้จำง่ายกับแคมเปญนี้

เขียน บีบ ส่ง

เขียน บีบส่งอะเขียน บีบ ส่ง บีบ ส่ง
ส่งบีบเขียนส่ง

คือเขียนบีบส่ง

หนึ่งสองห้าเป็นไงเข้าไปขี่ก็ดูหล่อ
แล้วถ้าไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ดูดี

โอ้ยไป สูงกว่านี้อีกได้ไหม

คุณพรชัยใสขาว
แสดงความยินดีด้วยครับ

คุณเนี่ยคือผู้โชคดีตัวจริง
ใช่ค่ะโหเรียกได้ว่าเหมือนบุญหล่นทัพเลยนะ

บางคนบอกว่าเขียนบีบส่งแล้วเขียนอะไร

งั้นไปฟังกติกาชัดอีกครั้งเลย
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์
ด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่
ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เย สุดยอด้ สุดยอดนี่มันก็กติกาง่ายๆ ค่ะง่ายๆมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรา
จับจริงแจกจริงห้ามพลาดติดตามทุกวันกับรายการตลอดข่าวตอนเก้าโมงครึ่งค่ะ จ้ะ จับจริงแจกจริงอยู่แล้วและ ที่สำคัญอยู่ตรงนี้นานๆชักอยากจะจีบจริงแล้ว ทำไม
จีบเนี่ยคาราบาลคาราบาลแดงสาวบาวแดง
จีบเธอพี่ก็กลัวจะเป็นทุกข์
ถ้าจีบชาไข่มุกพี่ก็กลัวเป็นเบาหวาน
ไม่รู้นะถ้ามันถูกว่าอะไรสนใจกว้าผมกลับมาดูตลอดข่าวดีกว่าค่ะ
โอกาสก็มีเป็นร้อยคันเลยครับ